คุณผู้ชมฮะนี่บรรยากาศของคนไทยที่กลับมาแล้ว
อยู่ในอ้อมกอดของพ่อแม่และญาติพี่น้องแล้วนะครับ
แต่คุณผู้ชมฮะยังมีกลุ่มที่ทางญาติติดต่อไม่ได้

คุณนิติกรแทร่ว่างที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
นี่ฮะทางแม่บอกไม่รู้ชะตากรรมของลูกเลย
พ่อแม่ก็ร่ำให้ทุกวันด้วยความเป็นห่วง
แล้วก็จุดทูปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้ติดต่อลูกได้สักทีนะครับ
นี่แหละครับผู้เป็นแม่นะก็จุดธูปบอกกล่าว
ขอพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยคุ้มครองลูกชาย
ก็คือนายนิติกรแทร่ว่างอายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นแรงงานไทยที่ไปทำงานอยู่ที่ฉนวนกาซ่า
ใกล้ฉนวนกาซ่าที่อิสราเอลนะฮะขอให้ลูกปลอดภัยนะครับ
คือแม่บอกว่ายังไม่ทราบชะตากรรมของลูกเลย

พ่อแม่แล้วก็เมียนั่งปรับทุกข์กัน

แล้วก็เป็นห่วงชะตากรรมของลูก
โดยเฉพาะผู้เป็นแม่ร้องไห้น้ำตานองหน้าตลอดเวลานะครับ
อันนี้แม่ร้องไห้ตลอดเวลาตอนที่นักข่าวสัมภาษณ์นะครับ
ส่วนภรรยาของคุณนิติกรก็เล่าให้ฟังว่าสามีเดินทางไปทำงานที่อิสราเอล
ตั้งแต่เธอท้องได้สี่เดือนตอนนี้ลูกชายอายุหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนแล้ว
เธอเองติดต่อกับสามีครั้งสุดท้ายก็คือวันเกิดเหตุเจ็ดตุลาคม
สามีบอกว่าเกิดเหตุการณ์ยิงกันสนั่นเลยเธอก็บอกให้สามีไปหลบ
หลบอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับและสามีบอกตอนนี้หลบอยู่ในหลุมหลบภัยเพียงคนเดียว
จากนั้นขาดการติดต่อไปเลยนะครับทีนี้ทางเพื่อนของสามีเนี่ย
โทรมาบอกว่ากลุ่มฮามาสเข้ามาควบคุมตัวคนไทยและชาวบ้านไป
แล้วก็มีคนไทยถูกจับไป ทางครอบครัวก็ไม่รู้ว่าคุณนิติกรถูกจับไปด้วยหรือเปล่า
ผ่านมา ห้าหก วันแล้วยังไม่รู้ชะตากรรมก็เฝ้ารอด้วยความทุกข์ทรมานนะครับ ค่ะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือนายวาโยชาวจังหวัดอุตราดิษฐ
ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ที่อิสราเอลแต่ทีนี้เล่าเหตุการณ์ระทึกให้ฟัง
ตอนที่เขาเองก็ถูกจับมัดมือไพร่หลังนะฮะ
พร้อมกับนายนิติกรที่ถูกผ้าคลุมหัวเตะแล้วก็ซ้อม
แล้วก็ถูกมีดฟันหลัง
ตอนนั้นตัวของนายวาโยที่อยู่กับคุณนิติกร
บอกว่าตัวเองหนีออกมาได้
ละมุนใช้จังหวะชุลมุนแก้เชือกจนหลุดแล้วก็วิ่งหนีออกมาได้
เจอรถยนต์จอดไว้ข้างทางมีกุญแจเสียบอยู่
รีบขับรถหนีจนมาพบฐานอิสราเอล
ช่วยคุณผู้ชมฟังเสียงเขาหน่อยนะฮะเพราะเขาก็บาดเจ็บเหมือนกันนะฮะ
สองคนกับยงแล้วก็มีลีแฟนน้องนั่นแหละกับคนชื่อต้อมนครพนม แต่ผมกับยงอะหนีออกมาได้ ผมโดนจับอยู่ครึ่งวันผมหนีออกมาได้สองคนยังไม่รู้เลยต้อมกับลียังไม่รู้เลยครับติดต่อยังไม่ได้เลย ครับ

บริษัททางร่ามเราเขาจะช่วยอะไรเราได้บ้าง

ตอนนี้ที่อยู่เราเนี่ยมีคนไทยประมาณกี่คนครับตอนนี้ฮะ ประมาณหกเจ็ดคนครับตอนนี้
แล้วทุกคนอยากจะกลับบ้านไหมฮะหรือว่าจะต้องรอดูสถานการณ์ก่อน
ก็เป็นบางส่วนครับเป็นบางส่วนบางส่วนก็อยากกลับครับ